หอยอะไร หอยพอกอ่างงงงไม่ได้มุก
แต่มีจริงที่จังหวัดตราดคุณผู้ชม
แล้วเขาบอกว่าเอามาย่างเตาถ่านนะโอ้โห
ทำไม ทำไมหมาเห่าอะ นี่
นี่ฮะเดินเข้าไปในป่าชายเลน
แงะออกมาแบบนี้ไม่ใช่หอย พอก ใช่ ต้องใช้ นิ้ว อ๋อต้องใช้นิ้วแหย่ไปแบบนั้นเหรอคะ ก้อนหินใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าเอาไม้แห่เดี๋ยวมันรู้ตัว

ใช่เอาไปดูหอยพอกกันดีกว่านะครับ
พี่อุดมโลศสินนะครับใช้มือเนี่ยอย่างที่ปุ้ยบอก
แย่ลงไปในเลนก่อนแล้วก็งัดหอยพอกมา

เขาเป็นพี่วิน ขับรถรับจ้างนะครับ
อาจจะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่เมืองตราด

หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอมาถึงบ้านปั๊บ
ทำอะไรจะได้มีเงินเสริม

ที่บ้านท่าตะเภาตะบนหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดเนี้ยนะ
ขอโทษนะครับเก็บแบบนี้เอาไปขายให้ชาวบ้าน

ใช่ต้องสะอาดไม่งั้นเอาไปย่างไม่อร่อย
สำหรับ ชาวบ้านท่าตะเภานะครับ

ออกเราไปจับปูจับปลาจับกุ้งในลำคลองนะครับ
ไม่ค่อยจะมีใครสนใจมาเนี่ยมาแห่หอยพอกแบบพี่อุดมหรอก

เอาไปขายนะก็พอได้แหละ
แต่ว่าถ้าเอามารับประทานอาหารนะโอ้โหมันจะเลิศมากนะครับ
ซึ่งไอ้หอยพอกส่วนใหญ่จะอยู่ชายเลน
เปลือกจะใหญ่แล้วเนื้อมันจะหนานะ
เนื้อมันจะหนาเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ
นี่ นี่ ย่างแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้
เมนูหอยพอกไม่ต้องทำอะไรมากนี่ย่างเตาถ่าน
แล้วทำน้ำจิ้มแบบชาวภาคตะวันออก
น้ำจิ้ม พริก เกลือ พริกเกลือเออ เออนั่นแหละนั่นแหละ แป๊บเดียว จะลงนี่นี่นี่
คือมันก็คล้ายซีฟู้ดแหละแต่ของเขาเนี่ยจะมีเกลือ
ตำไปกับพริกด้วยพริกกระเทียมอ่านี่แหละครับ
นี่แหละครับรสชาติน้ำจิ้มพริกเกลือมันจะเป็นเอกลักษณ์
มันจะมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีเค็มเกลือผสมนิดหน่อย

นี่นะฮะแกยกสดด้วยดอม

เมื่อกี้มีน้ำจิ้มอยู่ข้างในนี่นี่
อันนี้หอยแคลงมันติดมาด้วย

ใครอยากลองชิมนะครับผ่านไปแถวบ้านท่าตะเภาที่ตราดนะครับ
แวะซื้อหอยพอกกันได้รับรองว่าไม่ผิดหวัง